ผมพาคุณผู้ชมไปนี่ขุดดิน

ไม่ได้ขุดดินเพื่อจะปลูกผักแบบพี่เขานะ
แต่ไปขุดดินเพื่อเอามาต้มเกลือ

สืบทอดอาชีพนี้มาเป็นร้อยปีแล้วนะคุณผู้ชม

เขาไปขุดดินออกมาแล้วก็มาต้มเป็นเกลือขายคุณ
นี่ฮะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหนองแจ้งน้อยที่หมู่ห้าครับ

นี่เราไปเจอคุณป้าท่านนี้ครับ
คุณป้าประดิษฐ์สุมนนอกฮะ
คุณป้าเป็นชาวบ้านหนองแจ้งน้อยนี่แหละครับ
คุณป้าประดิษฐ์บอกว่าอาชีพต้มเกลือขายเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ชาวบ้านบ้านหนองแจ้งน้อยทำแบบนี้มานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วคุณ
ซึ่งก็ถ่ายทอดมาจากปู่ย่าตายายนี่โห
ปู่ย่าตายายของคุณป้าเองก็ถ่ายทอดมาให้ป้านะ
ได้เรียนรู้กันจนกระทั่งสร้างรายได้นะครับ
เขาบอกว่าในช่วงมกราคมถึงเมษายนจะไปขุดดิน

ส่วนขั้นตอนถ้าคุณผู้ชมอยากรู้

คุณป้าประดิษฐ์บอกโอ๊ยหลานเอ้ยไม่ยุ่งเลย

บอกว่ามาหลานลองมาช่วยป้าลงมือด้วย
ขั้นตอนก็เริ่มจากหลานไปขุดดินหน่อย
หลานดาวหลานสุพัสลาไปขุดดินตรงนี้ให้ป้าหน่อย
เดี๋ยวนะคะคุณป้าค่ะหลุมลึกมากเลยค่ะ
หลุมลึกอย่างนี้แหละป้าก็ขุดเองของป้าเนี่ยนะฮะ
นี่ฮะขุดเอาดินเกลือที่อยู่ในทุ่งนา

หรือที่ชาวบ้านเรียกตามภาษาถิ่นว่าโฮงคุณ
แล้วก็ปูถุงพลาสติกแล้วก็เอาฝอย

นี่นี่ครับนี่คุณป้าทำให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนนะ
จากนั้นก็จะขูดขี้เทาหรือว่าดินเข็มมาใส่ไว้จนเต็ม
ใช้น้ำเป็นตัวล้างดินเกลือ
ให้ความเค็มเจือมากับน้ำ

ก่อนนำน้ำไปต้มจนแห้ง

จากนั้นก็นำเกลือเก็บใส่กระสอบเอาไว้

ลืมตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วค่ะ

นักข่าวของเราเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าเอาใหม่เอาใหม่หมดเลย ป้าก็บอกหลานเอ้ยไปขุดดินไป นะฮะอ้าวเนี่ยฮะเรียนรู้ขั้นตอน ขออีกรอบค่ะ โอ้โห
แล้วนะครับก็เลยถามคุณป้าคุณป้าแล้วขายยังไงขายได้เงินเท่าไหร่

เกลือเนี่ยนะฮะขายปิ๊บละสองร้อยห้าสิบบาท

รายได้เฉลี่ยเดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

เกลือที่นี่ขายดีนะคุณนะ
พ่อค้าแม่ค้านิยมซื้อไปทำปลาร้า
เพราะจะทำให้ปลาร้ารสชาติดี
เอาไปหมักปลาร้าปลาร้ารสชาติดี
แต่ถามว่าป้าก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน
คุณนี่ทำงานตากแดด
แต่ละโฮงแต่ละโฮงน่าจะท่วมหัวดิฉันนะคะ
เออนี่นะฮะก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคุณนะ

ร้อยปีต่อยอดอาชีพแบบนี้กันมานะฮะ